มาดูเรื่องของสกรูปที่น่าจับตานะครับ
ผลงานเกมแรกไม่ดีแต่เชื่อว่าทุกคนจะกลับมาได้
ที่ติดตามกันนะครับติดตามเรื่องนี้จากคุณวิริวิทย์เจริญเชื้อนะครับ
ช้างศึกตัดสินใจขนผู้เล่นชุดที่ดีที่สุด
ซึ่งการจะก้าวสู่เป้าหมายต้องฝากความหวังที่ ยี่สิบ ผู้เล่นของทีมชุดนี้
ทั้งคู่มีโอกาสที่จะสลับการลงเฝ้าเสา
จากดีกรีของทั้งคู่ที่มีประสบการณ์ต่อเนื่อง
เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยไม่เสียประตู
ต่อเนื่องในตำแหน่งกองหลังที่มีตัวหลักคือ
สริงคารพรมสุภะและชินภัทรลีออก
คู่เซ็นเตอร์ที่ลงเล่นด้วยกันในทีมชุดนี้มายาวนาน
อาสาขันเกมรับให้ทีมมีความลงตัวยิ่งขึ้น
ประกอบกับแบ็คซ้ายจตุรพัฒน์สัตธรรมจากชัยนาทฮอนบิล
รวมไปถึงแบ็คขวาที่มีสรายุทธสมพิมพ์
ก็จะทำให้แผงแบ็คโฟของทีมชาติไทยมีความลงตัว
ขณะที่ผู้เล่นแดนกลางคนอื่นทั้งอานนท์อมรเลิศศักดิ์และเจริญศักดิ์วงกร

จะเพิ่มมิติเกมรุกและเพิ่มมิติให้เกมริมเส้นของทีมชาติไทยได้แบบเฉียบคม
และกองหน้าสามผู้เล่นจากช้างศึกชุดใหญ่ทั้งสุภโชคสารชาติ
สุภาชัยใจเด็ดและสุพนัทเหมือนตา
จะช่วยยกระดับมิติเกมลุกของทีมชุดนี้ให้ลงตัวและเฉียบคม
ผสานกำลังกับสิทธิโชคพาโส แนวรุกที่ผลงานกำลังอยู่ในช่วงพีคจากชลบุรี เอฟ ซี
ซึ่งมองภาพรวมแล้วทีมชุดนี้มีมิติเกมรุกที่นับว่าน่ากลัวเป็นอย่างมาก
ผลงาน ห้า นัดในรอบแรกและ สอง นัดในนัดชิงชนะเลิศ
จะเป็นบทพิสูจน์และก่อกำเนิดฮีโร่ของทัพช้างศึกในทัวร์นาเมนต์ซีเกมส์ครั้งนี้
เพื่อที่จะก้าวไปโดดเด่นบนเวทีทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตต่อไป
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน